มาดูคดีนี้กันนะคะที่เมื่อวานเราเล่าไปว่า
ที่บริเวณแถวโรงเรียนคลองวัดคลองสิบแปดเนี่ยนะคะ
มีรถตู้สีขาวปริศนาขับวนเวียนอยู่หน้าโรงเรียน

เด็กวัยแปดขวบอย่างนี้ค่ะก็วิ่งเล่นปั่นจักรยานกันอยู่
แล้วอยู่คนขับรถตู้ก็เปิดกระจกแล้วบอกเด็กบอกว่า
หนูอยากกินขนมไหมอยากได้ของเล่นไหม ขึ้นมาสิ ขึ้นมา
แล้วเด็กคนนี้เขาก็ตกใจมากเขาจำได้ว่าแม่เคยสอนว่าระวังนะ
มันจะมีรถตู้แบบเหมือนไปแก๊งลักเด็กอะค่ะ
หลอกลวงขึ้นไปบนรถตู้แล้วก็จะพาไปขายพาไปทำอะไรไม่ดี
น้องก็ตอบไปว่าไม่เอาค่ะแล้วก็รีบกลับบ้าน
จักรยานหนีกลับบ้านไปเลยแล้วก็ไปเล่าให้แม่ฟัง
ชาวบ้านแถวนั้นเขาภาวะกันใหญ่เลยเพราะว่าเนี่ยมาวนมาเวียนอยู่หน้าโรงเรียน

เขากลัวเป็นแก๊งแบบรักเด็กอะใช่เอาขโมยเด็กขึ้นรถไปแบบเนี้ย เออ
เนี่ยค่ะนั่นเด็กแปดขวบขี่จักรยานหนีกลับบ้านไปแล้ว
เนี่ยสองคนขี่จักรยานเล่นกันอยู่นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะอย่างที่บอกว่า
มันเป็นเรื่องโอละพ่อ สุดท้ายมันก็คนใกล้ชิดอะ
ใช่เพราะอะไรนายพิทักพงศ์มณีสุขวัยสามสิบแปดปี
เป็นคนขับรถตู้สีขาวคันนี้นี่คือนายพิทักพงศ์เสื้อสีส้ม
คือตัวเขาพอเป็นเขาก็ตกใจนะ เวอไปเลยค่ะ

พอเห็นในโลกโซเชียลก็ตกใจว่าเอ้าอยู่กลายเป็นคนร้ายซะงั้นเลยรีบมาหาตำรวจเลย
มาหาพันธ์ตำรวจเอกธนวัฒน์ภูลสวัสดิ์ผู้กำกับการสภบางน้ำเปรี้ยวค่ะ
มีนายทวีแก่นดำผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองสิบแปดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปด้วยนะ อืม
นายพิทักพงศ์บอกว่า เขาคือคนขับรถตู้คันสีขาวที่เป็นข่าวในโลกโซเชียลเอง
พอเห็นคลิปวงจรปิดและข่าวแล้วตกใจมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้ว
ต้องรีบมาหาตำรวจแล้วเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า วันเกิดเหตุเขาไปจอดรถในจุดดังกล่าวนั่นแหละ
เพื่อทักทายเด็กหญิงที่อยู่ในคลิปจริง อ่า

จะไปชวนกินขนมไปชวนขึ้นเรียกของเล่นขึ้นรถตู้
น้องก็ตกใจแล้วก็ปั่นจักรยานหนีไป
เขาก็งงแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ขับรถตู้กลับบ้านค่ะ
รู้อีกทีเจอรถตัวเองอยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดเป็นข่าว
ก็เลยต้องรีบมาหาตำรวจนี่แหละ

หลังคา ผมต้องมากลับตรงหน้าโรงเรียนฮะ

เขาหาว่าผมแบบเรียกเด็กมาเอาขนมเอาของเล่นฮะ อ่าอ่า

สรุปคือไม่ได้ชวนกินขนมหรือของเล่นอะไรนะ

ซึ่งเรื่องนี้นะคะแม่ของเด็กหญิงวัยแปดขวบ

แล้วก็ปรับความเข้าใจกับนายพิทักพงศ์แล้วนะคะ
ก็ตำรวจเขานัดหมายมาให้คุยกันสักพักนึงอะ

เริ่มรำลึกความทรงจำ
เริ่มคุ้นแล้วแหละว่าคนขับรถตู้คนนี้เป็นใคร

ไปฟังเสียงน้องเขากันหน่อยค่ะ
คืออาจจะแบบเจอเพื่อนพ่อหลายคน

ก็เลยบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะ
ที่ให้ความสนใจกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเรื่องนี้

ทำให้เจ้าตัวที่เป็นคนขับรถเนี่ยออกมาแสดงตัวให้ทุกคนรู้
เพราะว่าหลานจำไม่ได้จริง

แต่ผมว่ามันดีที่คนในชุมชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา

เพราะว่าถ้ามันเกิดเป็นแก๊งรักเด็กจริงเนี่ย
เด็กก็ปลอดภัยเขาช่วยกันแบบเนี่ยแบบนี้
แล้วเขาก็จะไม่กล้ามาแบบทำอะไรแถวนี้